ที่ถูกแฟนนุ่มเนี่ยคือตามมาทำร้าย
คือทำร้ายเธอจนเธอเนี่ยอาการสาหัสเลย

แฟนนุ่มเนี่ยเป็นช่างติดฟิล์ม
แล้วมีการเอารถกระบะของเธอไปด้วย
สุดท้ายคือคุณกันพยายามติดตาม
เพื่อที่จะขอเอารถกระบะคืน
คุณกันกับทีมงานนะคะแล้วก็ตัวทางด้าน
ของคนผู้เสียหายเนี่ยที่ถูกทำร้ายก็คือนางสาว

จนเธออาการสาหัสอยู่ที่บ้านพักที่นครราชศรีมา
ตั้งแต่แปดสิงหาคมที่ผ่านมานี่ก็คือรถคันนี้แหละค่ะ
ยอมรับไปแล้วว่าก่อเหตุจริงก็เพราะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะคะ
ก็เลยก่อเหตุทำร้ายแฟนสาวเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอเวลาหน่อย
เดี๋ยวจะมีการอนุญาตให้ทางคุณกันเนี่ยเข้าไปเจอพ่อกับแม่ของตัวเขาเองเนี่ย
แล้วเรื่องรถกระบะเนี่ยที่เอาไป
ตอนนี้จริงรถกระบะคันนี้ผ่อนมาประมาณสามเดือนแล้ว

จริงมันควรจะคืนรถกระบะมา
เพราะว่าทางผู้เสียหายก็จะได้เอารถเนี่ยนะคะไปคืนกับทางบริษัทนั่นเองค่ะ
ทีนี้ทางด้านของนางเสาเอคนเสียหาย
เธอบอกแบบนี้ว่าตัวเธอกับนายอ้น
มีปัญหากันมาตลอดโดยเฉพาะเรื่องหึงหวง
เวลาแค่ในอ้นโทรมาแล้วไม่ได้รับโทรศัพท์
ก็จะเธอเนี่ยจะถูกด่าทอตลอดเวลา
เพราะในอ้วนควบคุมอารมณ์ไม่ได้

ไปคืนดีอีกแน่นอนค่ะ
ความรักเนี่ยมันมันไม่มัน ใช่ค่ะเพราะว่า เรา ไม่มีแล้ว

หัวใจมาตัดสินการดำเนินชีวิตในตรงนี้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเราอะต้องเลือกลูกค่ะ

แต่เราก็กลัวว่าถ้าแบบมีเขาอยู่ใน
ใช่ค่ะ ถ้ามีเขาอยู่ในชีวิตอาจจะถึงลูกได้ค่ะ เพราะว่า อ่า ชั่วโมงที่เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ค่ะ ก็สามารถทำได้ทุกอย่าง เนี่ย
คือเธอบอกว่าเธอไม่กลับไปคืนดีกับนายอ้นแน่นอน

แล้วถูกทำร้ายถึงที่บ้านต่อหน้าลูกเธอด้วย
ผ่าตัดด่วนนะคะตอนนั้นนะคะแล้วสุดท้ายก็ถูกขโมยรถกระบะไป
พอพูดคุยเสร็จเนี่ยคุณกันเนี่ยก็เดินทางไปที่บ้านของนายอ้น

เจอเพียงแค่พ่อกับแม่แล้วก็น้องชายของนายอ้น
คุณกันก็นั่งคุยกับทางครอบครัวของนายอ้นนะคะ
แล้วพยายามบอกให้น้องชายของนายอ้นโทรศัพท์

เพราะเอาจริงที่บ้านก็มีกล้องวงจรปิดนะ
ก็รู้มาว่าในอ้นเนี่ยนั่งดูวงจรปิดอยู่ตลอดเวลา
และยังบอกเลยนะตอบกลับมาบอกทำงานอยู่ที่ปฐุมธานี
พ่อกับแม่ก็เกลี้ยกล่อมบอกโอนอ้นเอารถไปคืนเถอะ

คุยกันไปกันมาเป็นชั่วโมง
นก็บอกอะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะเอารถไปคืนให้ที่สภ.บางเลนค่ะ
บอกแบบนี้บอกเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาพี่กันครับ

โอ้ยตอนนั้นครอบครัวพ่อแม่น้องชายเนี่ยหลั่งน้ำตาร้องไห้เลย

เหตุแบบนี้แล้วคนที่ลุกไปปลอบคือคนที่ถูกทำร้ายอดีตแฟนเนี่ย
ของในอ้นก็คือน้องเอล่ะคุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยนะคะ
เต็มที่แล้ววันนี้ก็เมื่อกี้ให้ป่าโทรแล้วเติมตังค์ให้ป่าลองโทรแล้ว
ก็พยายามหาทางออกให้ดีที่สุดแล้ว

พ่อในอ้นบอกแบบนี้บอกรู้เรื่องมาตลอดนะ
บอกอ้นลูกชายชอบทะเลาะตบตีเมียตัวเอง
ที่ผ่านมาเอาจริงนะมีเมียมาสามสี่คนมีปัญหาตลอด
พ่อเข้าใจพ่อไม่ได้โกรธเครื่องอะไรกับเอเลย
และเข้าใจด้วยว่าถูกทำร้ายจนโหสาหัสขนาดนี้
ทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดไปดูกันหน่อยค่ะช่วงค่ำที่ผ่านมา
ตัวในอ้นเนี่ยนะคะให้ได้ให้น้องชายขับรถกระบะมาคืนแล้วนะคะ
นี่อะดูกันหน่อยไปตรวจสอบรถกระบะเนี่ย
มันถูกทุบอะโอ้กระจงกระจกเนี่ยเสียหายแตกหมดค่ะ
แล้วก็เห็นสภาพรถแบบนี้นางเสาเอบอก
เดี๋ยวลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
อาจจะต้องเรียกค่าเสียหายกันสภาพรถเละเลยนะคะเนี่ย